ขึ้นมาประมาณสักหน่วยละยี่สิบเอ็ดสตางค์

ค่ะเขาบอกพยายามนะพยายาม
อันนี้เป็นประหลัดกระทรวงพลังงานที่ออกมาเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้กระทรวงพลังงานก็เตรียมที่จะหารือกับสำนักงบประมาณ
หารือกับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพพิจารณาทบทวนเรื่องของค่าไฟฟ้าผันแปร
ว่ามันจะไปปรับลดอันนี้ต้องลดจริงต้องปรับลดให้ได้จริงนั่นแหละ
คืออย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้ที่เราโอ้โหฮือฮากันเครียดกุมขมับกันเนี่ย
ทำให้ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยที่เรียกกับประชาชนเนี่ยมันขึ้นจาก สามจุดเก้าเก้า ไปเป็น สี่จุดหกแปด บาทต่อหน่วย
เพิ่มขึ้นมาหกสิบเก้าสตางค์หลายฝ่ายก็กังวลเลย
จะเป็นฝ่ายผลิตผู้ประกอบการหรือประชาชนครัวเรือนเนี่ย
เขาก็บอกว่าโอ๊ยมันสูงเกินอะมันกังวลจังเลยอะ
พลังงานมันเรื่องใช้ไฟทุกวันแล้วจะจ่ายไหวไหม
ไหนจะเรื่องก๊าซธรรมชาติด้วยเขาบอกว่าตลาดโลกตอนนี้เนี่ย

ไทยเองอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านผู้รับสัมปทานผลิตก๊าซในอ่าวไทย
การผลิตก๊าซก็เลยลดลงก็ต้องนำเข้ามากขึ้น อืม
กว่าจะกลับมาผลิตเองในภาวะปกติได้ก็ต้องนู่นเลย

แต่กระทรวงบอกว่าจะพยายามหาทางลดค่าไฟให้
เบื้องต้นคาดว่าจะลดค่าไฟฟ้าให้เหลือ สี่จุดสอง บาทต่อหน่วยให้ได้ อื
เดี๋ยวจะต้องมีการปรับโครงสร้างราคาพลังงานให้มีความเป็นธรรมมากขึ้น
วิธีการก็อาจจะเป็นการเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าจากแหล่งต้นทุนต่ำ

ของงบกลางมาช่วยเหลือลดค่าไฟสำหรับกลุ่มเปราะบาง
ให้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า
แล้วไปเพิ่มพลังงานหมุนเวียนที่เป็นพลังงานสะอาดแทน
แต่ตอนนี้พลังงานหมุนเวียนก็ยังมีต้นทุนค่อนข้างสูงอยู่
ใช่ถ้าเอามาใช้เยอะก็กระทบค่าไฟอีกนั่นแหละ
ตอนนั้นก็เห็นแบบว่าไหนจะติดโซล่าเซลล์
พลังงานลมกังหันใดเนี่ย
ก่อนตอนหาเสียงนะ เรา พูดตอนหาเสียงไปใช่ ใช่ใช่

ใช่ค่ะเพิ่มพลวดเลย

มันก็คือเข้าใจนะเพราะมันถ้าสมมุติใช้ไฟเยอะ

ประธานอยู่ก็เลยผลิตได้ไม่เท่าเดิม

แล้วตอนนี้ราคาก๊าซธรรมชาติตลาดโลกสูง

เปลี่ยนสัมปทานอะไรเสร็จเขาบอกเมษาปีหน้า

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย
ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
ใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา